ทีนี้มาเรื่องข้างหลังเราเนี่ยตำรวจสไปเดอร์แมนครับ
โอ้โหนี่เกาะอยู่ข้างหลังหัวผม ข้างหลังพี่บุ๊กเนี่ยนะฮะ
โอ้โหผมเห็นแบบนี้นึกว่ากระเป๋ารถเมย์ จะโหนอยู่ใช่ไหม
โหรถเมย์อยู่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นรถบรรทุกน้ำมัน
คุณผู้ชมฮะตำรวจไปเกาะห้อยโหนอยู่แบบนี้เป็นสิบกิโลเมตร
ครับ เพราะอะไรเพราะรถคันนี้ทั้งฝ่าไฟแดง
ตำรวจโบกให้เรียกก็ไม่จอดด้วยครับไปดูหน่อยฮะ
ใจเย็นพี่ใจเย็น จอด จอดหน้าก่อนพี่

พี่ถึงปั๊มข้างหน้าแล้วเขาว่าเขาจะจอดตรงนั้น
โอ้โห พี่ตำรวจเขาไม่ได้โหนรถรับลมเล่นนะ
คุณผู้ชมนะ เออนี่ เออ แล้วคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาข้าง
ถ่ายคลิปไว้คือเขาเป็นห่วงสวัสดิภาพของพี่ตำรวจ
ใช่ครับเขา ก็กลัว พี่ตำรวจล่วงลงมา คือมันเกิดขึ้นบนถนนอุดรธานีสกลนครครับ เนี่ยตำรวจใจถึงพี่คนนี้นะกระโดดเกาะประตูรถบรรทุกน้ำมันที่ไปฝ่าสัญญาณไฟจราจรก็คือฝ่าไฟแดงนั่นเอง คนแถวนั้นเห็นก็หวาดเสียวครับ กลัวจะตกเออ ครับ ครับ
จะเห็นว่ามีรถยนต์ตราโล่แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ตำรวจจราจรของสภ.เมืองอุดรเนี่ย
ขับติดตามไปด้วยครับแล้วรถบรรทุกก็เลี้ยวเข้าไปจอดในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นบริษัทต้นสังกัดของรถคันนี้นั่นเองในพื้นที่บ้านดอนหัน
เมื่อวานนี้ขณะที่ตำรวจเขาก็ตั้งด่านกวดขันวินัยจราจร
บ้านจันทร์จนกระทั่งประมาณสักเที่ยงครึ่งครับ ได้รับแจ้งว่า มีรถบรรทุกน้ำมันคันหนึ่ง
ขับฝ่าไฟแดงพี่ตำรวจเขาเลยสกัดแล้วก็เป่านกหวีดให้หยุดรถ
แต่คนขับไม่หยุดอะสิได้ยินแล้วนะแต่ไม่หยุดครับ
แถมจะพุ่งรถใส่ตัวเองด้วยพี่เขาก็ต้องกระโดดหลบ
ส่วนรถบรรทุกเนี่ยขับมุ่งหน้าไปเขาก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามไป
จนถึงจุดกลับรถหน้าวิทยาลัยราชธานี ถนนเลี่ยงเมือง ครับอ่าฮะ
สั่งให้ลงมาลงมาลงมาจากรถเลยเพื่อให้แสดงใบอนุญาตขับขี่ครับ
ถึงกระนั้นแล้วคนขับยังไม่ยอมคุณผู้ชมพี่บุ๊คพี่ปุ้ยฮะ
เขาไม่ยอมลงจากรถ ขับรถออกไปอีก ตำรวจทำยังไงดีวะ ครับ อืม
มีหนทางเดียวแล้วต้องตัดสินใจกระโดดเกาะประตูรถไปซะเลยครับ
เกาะตามไปจนถึงบริษัทน้ำมันระยะทางกว่าสิบกิโลเมตรเลยฮะ
ตำรวจบอกเอ๊ะตัดสินใจผิดไหมนะขึ้นมาแล้วกระโดดเกาะแล้ว
กระโดดลงไม่ได้แล้ว กระโดดเกาะขึ้นไปโดยไม่รู้ว่าจะขับไปไกลแค่ไหนอะ
ตอนแรกเนี่ยแกขับพุ่งจะเหยียบผมตอนอยู่ตรงแยกไฟแดงเลยอืม
ผมเป่านกหวีดสามสี่ครั้งไม่ยอมหยุด ใกล้จะถึงผม
ผมก็กระโดดหลบออก ผมก็เลยตาม
คือจริงแล้วการขึ้นไปเกาะแบบนั้นคือผมเห็นนะตำรวจหลายคนขึ้นไปเกาะแบบนั้นจริง
ตอนที่รถเขาจอดเพราะว่ามันต้องปีนขึ้นตรงไอ้บันไดน่ะ
มันจะยืนอยู่ข้างล่างถนนไม่ได้นะเรียกก็คุยกันไม่รู้เรื่อง
พอไปเกาะแบบนั้นก็ไม่คิดนะว่าคนขับรถคันใหญ่เนี่ย จะขับไป คิดไม่ถึง
คิดไม่ถึงจริงจริงจะลากพี่มานะมาไกลขนาดนี้นะครับคนขับเนี่ย
คนขับรถบรรทุกชื่อว่านายอบเชยบุตรดาบุตรครับอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นชาวอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีครับ
พี่อบเชยนะพอลงมาจากรถก็จะเดินเข้าไปในบริษัทที่อยู่ภายในปั๊มครับ
เจ้าหน้าที่ก็ตามไปเขายอมรับด้วยเออ

เพราะว่าตอนที่ตำรวจเรียกเนี่ยผมจอดไม่ได้

นายอบเชยบอกก็ตอนนั้นมันมีรถพ่วงขวางอยู่ด้านหน้า ครับ
แต่ก็ไม่ใช่เหตุให้ไม่หยุดรถไหมตำรวจก็โบกขนาดนั้นแล้วนะ
สุดท้ายตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจร
แล้วก็ขัดคำสั่งเจ้าพนักงานต่อไปด้วยนะครับ อืม
คุณผู้ชมมีความคิดเห็นประการใดนะครับ

พี่ตำรวจอย่าทำแบบนี้เลยอันตรายต่อพี่เองด้วย
แล้วก็บางคนบอกโอ้คนขับรถบรรทุกก็หยุดให้เขาตรวจซะ